เหมือนเรื่องนี้ครับคนที่เห็นก็งงเหมือนกัน

คือเดินช้อปปิ้งเลือกซื้อของอยู่ในห้างแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ไปเลือกซื้อตามชั้นเหล้าชั้นวายคุณ
เวลาถ้าเขามีโปรโมชั่นให้ชิม

แต่ที่ห้างแห่งนี้เขาไม่ได้มีโปรโมชั่นให้ชิมเหล้าชิมวาย
แต่หนุ่มคนนี้ไปเปิดชิมเองซะหลายขวดเลยนะครับ

ให้คุณผู้ชมได้เห็นความสุดงงของผู้ชายคนนี้หน่อยครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเปิดทีละขวด

เอาขวดใหม่มาอ้าวอีกอึกนึง

นี่คุณทีแรกที่ฉันดูนึกว่าเป็นคลิปที่ต่างประเทศ
เอ้าดูไปดูมานี่มันบ้านเราที่โคราช
เราที่โคราชนะฮะ

เปิดแบบนี้ชิมแบบนี้เอาวางไว้ก่อนแบบนี้
รวมทั้งสิ้นไปแล้ว เจ็ดถึงแปด ขวด

ส่วนขวดที่เลือกไปเป็นขวดเล็กหนึ่งขวด

แล้วไอ้หกเจ็ดขวดที่วางอยู่ตรงนี้

คุณเปิดชิมแล้วแล้วใครจะกินต่อแล้วใครจะซื้อล่ะ

นำมาแชร์พร้อมระบุข้อความว่า

หนุ่มขี้เมาแอบเปิดชิมเหล้าชิมวายหลายขวด

กลางห้างโลตัสบัวใหญ่นครราชศรีมา
เหตุการณ์นี้นะครับตรวจสอบไปแล้วมันเกิดขึ้นจริง
เมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ชายคนนี้เป็นชายวัยกลางคนอายุประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปีนะครับ
ใส่เสื้อยืดสีดำคาดส้มกางเกงยีน

ก็เดินเลือกตามชั้นเหล้าชั้นวายตรงนี้นะฮะ
แล้วก็เลือกขวดเหล้าแล้วก็ขวดวาย
มาเปิดชิมไปทีละอึกทีละอึก

ก็มีคนเดินจับจ่ายซื้อของผ่านไปผ่านมาตลอดนะฮะ

แต่คิดว่าเขาชิมแล้วเขาอาจจะเลือกซื้อทั้งหมดเลย

แต่ปรากฏว่าเขาเอาไปจ่ายขวดเดียวนะครับ
ตอนหลังพนักงานได้เปิดวงจรปิดดู
ปรากฏว่าไปเจอผู้ชายคนนี้แอบชิมเหล้า
แล้วก็วายแล้ววางเกะกะไว้หลายขวดจริง
ก็เลยต้องเอาคลิปหลักฐานนี้ไปแจ้งความ
ต่อมาคุณคือล่าสุดเจ้าหน้าที่ตำรวจทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้ว

และพบว่าผู้ก่อเหตุคนนี้เป็นผู้ที่ป่วยทางจิตเวชด้วยคุณ

ที่โรงพยาบาลจิตเวทนครราชศรีมานะครับ
ส่วนเรื่องของมูลค่าความเสียหายอยู่ระหว่างการเจรจาระหว่าง
ผู้เสียหายก็คือทางห้างกับทางญาติของผู้ก่อเหตุด้วย